พูดถึงหนังพาไปดูหนังอีกเรื่องดีกว่านะคะ

ต้องบอกว่าโปรเจกต์เขาเนี่ยดังมากนะคะ
ทุกเวทีคุณผู้ชมคนดูไลฟ์สดเยอะมาก
แล้วคือล่าสุดเนี่ยโควิดเริ่มจะคลายแล้วเนาะ

คุณผู้ชมคือเราก็ได้พูดคุยกับทีมข่าว

ไม่ว่าจะเป็นโต้โผใหญ่คุณศักดิ์ภูมิกับนะคะ
หนุ่มผมยาวคนนี้ค่ะคุณต้องเตทิติ
เลิศไหมจ๊ะนะคะคุณโน้เสียดหลังที่อยู่ริมเนี่ยทางนี้ใต้สุดเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ลูกครึ่งเบลเยี่ยมคนนี้ดังมากแต่เขามีแฟนแล้วเสียดายมาก
แต่ว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าโปรเจกต์เขาไม่ล้มนะคะ

ชื่อเขาชอบมากดิฉันชอบมากเลย
ไทยบ้านตอนคุณชายขี่กระตื้อ
เออเรียนแบบบ้านใส่ทองเขาบอกงั้นนะคะ

ยังโชว์ลูกคอร้องเพลงสดให้แฟนบันเทิงไทยรัฐได้ฟังด้วยนะคะ
ฟังได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าค่ะ
เห็นบอกว่าร้องเพลงเพราะด้วย

ในหัวนี่ปุ๊บลืมเนื้อทุกเพลงเลยครับ ถือว่าอ้ายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย
จบแล้วครับผม เรียก
โอ้โห หลับตานี่ไม่รู้เลยนะว่าเป็นว่าเป็นฝรั่งไงจริง
คือตอนขอสัมภาษณ์เขา๑๐โมง
แล้วคิดดูสภาพเขาจะตื่นกันหรือยังนะคะ

เป็นแนวตลกมินิคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ด้วยนะ

กับไทยบ้านแลนด์ตอนคุณชายขี้กระตือ